ชาวล้านนาเชื่อว่าการถวายตุงเป็นพุทธบูชาจะได้อานิสงส์มาก
และจะบรรเทาความทุกข์ยากในการใช้กรรมต่างในปรภูมิ
ตุงมีมากมายหลายชนิดนอกจากตุงกระดาษและตุงผ้าแล้ว
ยังมีตุงกระด้างและตุงพระบท
ตุ้งกระด้างทำด้วยไม้หรือปูนปั้นลวดลายต่าง
แกะสลักลงรักปิดทองนิยมสร้างเป็นคู่
ประดับบริเวณวัดทั้งภายในและภายนอกอุโบสถ
ตุงพระบทเป็นผืนผ้าภาพพระพุทธเจ้าหรือพุทธประวัติ
ใช้แขวนด้านหลังสองข้างของพระประธานในโบสถ์เมื่อวัดมีงานสำคัญ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธ